เมื่อต้นสัปดาห์นี้คุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่เหมือนกันเพราะว่ามีข้าราชการสาวที่ขับรถไทยรุ่ง
แล้วก็พุ่งตกลงคลองไปคุณผู้ชมฮะแล้วพอไปดูข้างในรถ
โอ้โหเศษขวดวายแตกเพียบเลย

ไม่ใช่อะสิปาร์ตี้มาพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ปาร์ตี้มาฮะทีนี้ ก็มีคำสั่งล่าสุดมาจากทางผู้ว่าเลยนะ ให้ตั้งกรรมการสอบแล้วเธอโดนย้ายแล้วครับนี่ คือสภาพรถตอนที่ไปเจอ ที อาร์ค่ะ เออ ครับ
ทรานสฟอร์เมอร์ ทู ทะเบียน ห้าศูนย์เก้าสอง กทมครับ

ตัวตัวอักษรเนี่ยมันกลับด้านอยู่นะ
ถ้าจับรถคว่ำมาให้เป็นปกติจะเขียนว่า
กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ
ก็จมอยู่ในคลองริมถนนสายแม่ต่ำแม่ใจครับ
ระหว่างบ้านสันปูเลยสันป่าม่วงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคืนวันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่กว่ารถจะถูกชักลากขึ้นมาจากคลองเนี่ย
ช่วงเช้าวันรุ่งขึ้นก็คือวันอังคารครับ
ข้างในก็เศษวายแตกเพียบขวดวายอะนะ

กระจกหลังซ้ายแตกไปอีกรวมแล้วแตกทั้งหมดสามบาน
ด้านหน้ารถก็บุบเล็กน้อยครับมีร่องรอยความเสียหายรอบคัน
แต่ถือว่ารถก็แข็งแรงพอสมควรเลย
เอาเรื่องราวนี้มาแฉบอกว่าเป็นข้าราชการสาว
เอารถหลวงมาใช้อย่างกับรถส่วนตัว
ขับไปงานปาร์ตี้ไงแล้วก็ร้านเหล้าในเมืองพยาวด้วย
เมาแล้วขับหัวทิ้มคลองเลย นอกจากนี้ ครับ
มีการเหมือนบิดเรื่องพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
บิดเรื่องไปว่าอ๋อรถคันนี้เธอเอาไปใช้
ปฏิบัติราชการแล้วเกิดอุบัติเหตุ
แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะสิคุณผู้ชม
แล้วอธิบายถึงขวดวายป่ะ ขวดวายก็มาจากงานเลี้ยงนี่แหละ
แล้วเมื่อวานนี้ครับนักข่าวก็ไปดูจุดเกิดเหตุ
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้อุบัติเหตุนี้มันอาจจะมีหลาย
ดูดูโค้งดิ อ่าพี่น้ำแข็งเห็นไหม อ๋อ
โค้งมันหักศอกสองโค้งต่อกันเลยอะ
มันเหมือนกับเป็นโค้งแบบโค้งเอสอย่างนั้นเหรอที่เขาเรียกชาวบ้านยังเรียกโค้งปราบเซียนอะ
แล้วนี่ปาร์ตี้มาดื่มมาโอ้โหก็ไม่รอดอะ
คุณผู้ชมฮะฝนตกด้วยโอ้หลายปัจจัยเลยรถก็เลยเสียหลักพุ่งลงข้างทางไป
ดีว่าสาวข้าราชการคนนั้นไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
มีเจ้าหน้าที่สาวสำนักงานป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนพยาวเนี่ย
เมาแล้วก็เอารถราชการไปขับจริงจนเกิดอุบัติเหตุ

ตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแล้วครับ เพื่อให้มันครบถ้วนสมบูรณ์นะครับในเรื่องของพยานหลักฐานอะไรทั้งหมดเนี่ยนะครับทางจังหวัดก็เลยได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงอย่างที่ได้นำเรียนไปเบื้องต้นนะครับก็คงจะใช้ระยะเวลาสักระยะนึงครับเพื่อให้คณะกรรมการได้ทำงานนะครับหลังจากนั้น เมื่อได้ข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะครับเพียงพอนะครับทางผู้
ก็มีรายงานมานะครับว่าปภเนี่ยมีคำสั่งให้ข้าราชการสาวคนนั้นเนี่ย
ไปช่วยราชการที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบห้า จังหวัดเชียงรายแล้วครับ
ถ้าบอกว่าตั้งคณะกรรมการสอบอยู่ผมก็ต้องพูดว่าถ้าจริงใช่ไหม ค่ะอืม ครับ
ถ้าจริงก็เสียชื่อนะ